ที่ปราจีนบุรีเป็นเรื่องราวน่าสะเทือนใจมากครับ
ลูกสามคน พาแม่หนีออกมาจากบ้าน อืม
ไม่อยากให้แม่อยู่กับพ่อแล้วเพราะว่าพ่อเมาและชอบทำร้ายแม่

อายุสิบสี่คนโตแล้วคนเล็กเป็นเด็กแฝด
อายุห้าขวบอีกสอง คน ค่ะ

โอ้โหเสียงลูกตะโกนมาเนี่ยสงสารเลย

พ่อมาล็อกอุ้มแม่จะพากลับบ้าน

ปัญหานี้พ่อแม่ทะเลาะกัน

คนเล็กอีกสองคนเป็นฝาแฝด
อายุห้าขวบเป็นผู้ชายทั้งสามคนเลยครับ
ทำร้ายไม่ได้ก็เลยตัดสินใจแม่เรากลับห้องเช่ากันเถอะแม่เนี่ยเช่าห้องเอาไว้อยู่ที่กบินบุรี
อืม บ้านของพ่ออยู่ที่ศรีมหาโพธิ์ครับ เดินเท้ากันกลับนะฮะอุ้ยห่างกันต้องเท่าไหร่นั่นน่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับริมถนนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี นายสุเทพ นายสุเทพนี่คือผู้ชายคนนี้นะฮะ
พ่อนี่แหละ โมโหแล้วเหมือนจะเมาด้วยนะยังไม่ส่างดีพยายามจะอุ้มเมียคือนางภูอำไพเนี่ย ค่ะ
กลับบ้านกลับห้อง เมียก็เมาไม่ได้สติครับ กินเหล้าเมาทั้งคู่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วเมียถูกทำร้ายแล้วมีจังหวะหนึ่งพ่อท้าชกกับลูก
คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัวนะย้ำนะฮะการใช้ความรุนแรงนี่ผิดกฎหมายนะฮะ
และไม่ส่งเสริมสนับสนุนใดๆทั้งสิ้น ตอนนั้นเนี่ยคือเมาไม่ได้สตินะแม่เนี่ย
พ่อก็ต้องการจะพาแม่กลับบ้านแต่ลูกไม่เอาแล้วไม่อยากให้แม่กลับไปอยู่กับพ่อ
กลัวแม่โดนทำร้ายอีกนะครับชาวบ้านก็สุดจะสงสารไม่รู้จะทำยังไง
บางช่วงนายสุเทพโมโหครับอย่างที่บอกขึ้นเสียงกับลูกชาย
คนโตอายุสิบสี่เขาเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วไง จะชกกับลูกด้วยคนต้องเข้าไปช่วยห้าม ค่ะ
พอตำรวจสภศรีมหาโพธิมาถึงพร้อมเจ้าหน้าที่ครับตำรวจไปสอบถามข้อมูล
ก็ได้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมานายสุเทพเมาเหล้าแล้วลงมือทำร้ายเมียอยู่บ่อยครั้ง
หลังเนี่ยนายสุเทพเนี่ยมีเมียแล้วมีลูกอยู่แล้วนะ

ปรากฏว่าอ้าวแล้วเมียกับลูกก็ไม่รู้จะทำยังไง
จะพาเขามาอยู่กับพวกเราด้วยเหรอหรือยังไงเนี่ย
เมียก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนอยู่

จนกระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
นั่งกินเหล้าผัวก็กินเหล้า
พอกินได้ได้สักพักหนึ่ง
รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความในใจอยากจะระบายออกมา
ถามกันคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันครับ

เราไม่อยู่บ้านนี้แล้วเรากลับบ้านกันเถอะ
เดินออกมาเพื่อจะกลับไปห้องเช่าของแม่

เดินเท้าออกมาฝนก็ตกครับเมื่อวานนี้
ระยะทางเนี่ยเดินออกมาได้ประมาณสักครึ่งกิโลครับ
นายสุเทพพ่อของเด็ก

สุดท้ายตำรวจและกู้ภัยมาเป็นคนกลาง

วันนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่ห้องเช่าของนางภูอำภัย
ครับปรากฏว่าเจอแต่ลูกครับอยู่ที่ห้อง
ส่วนตัวนางภูอำภัยออกไปรับจ้างตัดแต่งกิ่งต้นยูคาลิปตัส
หาเงินมาเลี้ยงลูกอาหารมื้อแรกของสี่แม่ลูก
เขากินอะไรกันรู้ไหมครับต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วแบ่งกันกินพี่มิ้วคุณผู้ชม แม่ไปหาเงินเนี่ยได้สัปดาห์ละพันนะ
ส่งลูกสามคนเรียนนะ ค้างค่ารถที่ต้องส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย
มาประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วอะฮะ
ไม่อย่างนั้นแม่คงถูกพ่อทำร้ายร่างกายอีก
แต่ว่าหลังจากนี้แม่จะใจอ่อนกลับไปหาพ่ออีกหรือเปล่า
เขาก็ไม่มั่นใจแต่ส่วนตัวไม่อยากเอาอีกแล้วไม่อยากให้กลับไป
เพื่อนบ้านครับเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้
เห็นนางภูอำภัยมาเคาะประตูจะยืมจักรยานอ้างว่าจะไปเอาหม้อหุงข้าว
แต่รถยางรั่วก็เลยไม่ได้ให้ยืม
บวกกับว่าบ้านของตัวเองมีหม้อหุงข้าวสองใบ
ก็เลยแบ่งให้ยืมไปหนึ่งใบอยากได้หม้อหุงข้าวใช่ไหม

นางภูอำภัยเนี่ยเขาจะรับจ้างตัดแต่งกิ่งต้นยูคาลิปตัส
ได้ค่าแรงวันละเจ็ดสิบครับ
แล้วตอนนี้ค้างจ่ายค่ารถรับส่งลูกเนี่ย สามพัน บาท
ค้างจ่ายมาสองเดือนแล้วลูกต้องเรียนไงฮะ
ที่ผ่านมาครับ ฝ่ายหญิงเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นเสาหลักในการทำงาน
เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวเพราะว่าฝ่ายชายลูกบอกว่า
พ่อเขาก็มีอาชีพนะแต่ว่านานจะส่งเงินมาให้สักครั้ง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของฝ่ายชายกันบ้างครับ

ส่วนบรรยากาศที่ร้านค้าให้ข้อมูลบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้นะฮะ
นายสุเทพเห็นว่ายังมีอาการเมาอยู่เลย
เดินไปซื้อเบียร์มากินเพิ่มอีกต่างหาก
และที่ผ่านมาผัวเมียคู่นั้นเนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อย
หลังสุเทพมีผู้หญิงคนใหม่มาสนิทด้วยแล้วพามาที่บ้าน
สุเทพเวลาเมาแล้วชอบทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายพ่อของตัวเองก็เคยมาแล้ว
เพราะหวงกลัวว่าพ่อจะมาตีท้ายครัวผู้หญิงคนใหม่
ที่เขาเพิ่งจะสนิทสนมด้วย
หวงแม้กระทั่งว่าพ่อของตัวเองด้วยครับ
ลองฟังเพื่อนบ้านฮะ ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยไหม ทะเลาะกันบ่อยอยู่นะ เออ มันก็ตีเมามาตีพ่อตีแม่ เออ เออ เหรอ แล้ว เหรอ ชูชีพเนี่ยนะ อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เมาแล้วหลอนแล้วทำร้ายเมีย
แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยฮะบ้านแตกเลย

ชาวบ้านแถวนั้นก็ให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่า

พอเมาปั๊บจะทำร้ายร่างกายเมียเป็นประจำ ค่ะ
ยังไงฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบดูแลหน่อยละกันนะฮะ
ว่าจะช่วยเหลืออย่างไรดีกับครอบครัวนี้
เพราะน่าสงสารที่สุดก็คือลูกยังเด็กอยู่นะคะ